วิธีการปักลวดลายกล่องให้มีความสวยงามช่างจะต้องเข้าใจลวดลายและออกแบบว่าจะใช้วิธีการปักแบบใดเพื่อให้ชิ้นงานมีลวดลายงดงามเด่นชัดเช่น
ปักเดินเส้นเป็นวิธีการพื้นฐานในงานปักที่ทำให้ช่างกำหนดลวดลายได้ชัดเจนขึ้น
ปักทึบเป็นวิธีการปักที่ทำให้เห็นพื้นที่ของลวดลายชัดเจน
การปักหนุนใช้ในการปักลวดลายบนพื้นที่เล็กๆซึ่งการปักหนุนช่างมักเลือกใช้สำลีหนุนและปักถมทับด้วยดิ้นเพื่อให้ลวดลายนูนขึ้น

มีมิติสวยงาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน